รัฐนิวโชว์วันนี้จับตาการเมืองไทยหน่อยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของการเมืองไทยเพราะว่ามีนาคมปีหน้าจะครบวาระสี่ปีของสภาชุดนี้ ค่ะอืม

การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย

ค่ะซึ่งสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนี่ย
มติจะออกมาเป็นอย่างไรก็เรื่องหนึ่ง

แต่ในแต่ละครั้งไม่ว่าจะออกมาอย่างไรมันมีผลกระทบกับรัฐบาลในหลายมิติจริงๆ

โดยเฉพาะครั้งนี้ก็จะเห็นท่าทีของแต่ละคน
เห็นท่าทีของแต่ละพักก่อนจะเลือกตั้งใหญ่ชัดเจนมากขึ้น
โอ้โหแล้วเที่ยวนี้เนี่ยนายกบวกกับสิบรัฐมนตรี

เยอะที่สุดในสามครั้งที่ผ่านมา

แกนนำพักฝ่ายค้านอย่างพักเพื่อไทยนี่
ปล่อยทีเซอร์โหมโรงมาเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะอภิปรายกันพรุ่งนี้นะเริ่มพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวจะเปิดทางเปิดเวลาให้ฝ่ายค้านทั้งสัปดาห์
มีติวด้วยมีติววันนี้ ถูกต้องเอาดู teaser แล้วก็โปสเตอร์โหมโรงของทางพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับ
ตายหงตายห่ากันทุกวันมึงไม่มี

ประชาชนบ้างไหม เราจะเอาอะไรมากินนะเรา
กินดินกินยาไม่ได้เหมือนวัวเหมือนควาย

ทีเซอร์ขนาดนี้นะคะ นี่ของพรรค
เพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยนะฮะปล่อย
ทีเซอร์นี้พร้อมกับโปสเตอร์ยุทธการ
หัวสอยนั่งร้านสามปอและอีกแปด
ฐมนตรี นี่ฮะ เหมือนโปสเตอร์หนังหรือซีรีส์จริง
นี่ฮะเป็นการรับการอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลนะครับ
สิบเก้าถึงยี่สิบสองกรกฎาคมนี้นะครับ อันนี้อภิปรายนะ
ส่วนวันลงมติเนี่ยคือยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
ผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับ
ก็คือสามปนะพลเอกประยุทธ์นายกพลเอกประวิทย์รองนายก
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทย
มีอีกแปดรัฐมนตรีรวมแล้วสิบเอ็ดคน
มีแกนนำพักของเพื่อไทยเนี่ย
เป็นแก่นำพักฝ่ายค้านจะเป็นตัวหลักในการถ่ายทอดเรื่องราว
เขาบอกว่าเป็นความอึดอัดใจความลำบากของประชาชน
ที่ส่งต่อมายังพักฝ่ายค้าน
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลประยุทธ์
เพื่อไทยพร้อมลุยในภารกิจใหญ่
เพื่อประชาชนต้องไล่พระเด็จการแปดปี
โอ้โห พี่อุ๋ยคะ เพื่อไทยมาขนาดนี้ ครับ

มาดูพักก้าวไกลค่ะ
ปล่อยคลิปทีเซอร์ซักฟอกรัฐบาลมาในแนว

ตอกตะปูปิดตายทลายระบอบประยุทธ์

บอกใบ้หัวข้ออภิปรายมาแบบนี้

ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของกองทัพ

บอกคุณรังสิมันโรมเนี่ยเป็นไฮไลท์

ให้รอฟัง นี่ ครบ สิบสาม ปี ที ที สองร้อย คนไทยจ่าย ครบ สิบสาม ปี ที ที สองร้อย คนไทยจ่ายตังค์ฟรี ตามล่าหาเจ้าของนาฬิกา
เพื่อนตายแต่ปปชกลับแกล้งตาย เปิดเส้นทางทำกิน จงรักภัก
ดีจนน้ำลายไหล กองทัพไซเบอร์ไม่ใช่แค่ ไอ โอ ทีรักษาชายแดนกลับไร้น้ำยา พอจะรบกับประชาชนใจป๋าสุดๆ ตอกตะปูปิดตาย ทลาย
ระบอบประยุทธ์ เก้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ พบกันครับ นี่มีไฮไลท์ทิ้งท้ายแล้วก็เมื่อสักครู่จะใช้คำว่าชาปนกิจ
แล้วก็เป็นไฟขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เพื่อไทยนี่ดูแบบซีรีส์เกาหลี
อันนี้มาแนวแบบร้อนแรงเลย ใช่

แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคือรัฐบาล

เขาบอกว่าไอ้ทีเซอร์อะไรต่างโปสเตอร์อะไรต่าง

เหมือนเอาเรื่องสำคัญมาเป็นเรื่องล้อเล่นหรือเปล่า

เนื้อหาในสภาของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงประมาณอย่างนั้น

ทรวงกลาโหมนะคะ มาดูข้อกล่าวหากัน ครับ
อภิปรายนะคะ ข้อกล่าวหาหลักๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเรื่องของการบริหารประเทศที่ไร้ประสิทธิภาพ ก่อหนี้มหาศาลขาด ภาวะผู้นำปล่อยพวกพ้องแสวงหาประโยชน์จัดซื้ออาวุธทั้งที่ประเทศมีปัญหา นี่นะฮะครับ อืม
ปัญหาเศรษฐกิจมันหนักมากรุนแรงมาก
ยิ่งบริหารประชาชนยิ่งจนเหลื่อมล้ำมากขึ้น ครับ
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองค่ะ
นี่ข้อกล่าวหาที่ทางฝ่ายค้านเขากล่าวหานะ

ต้องไปรอดูวันลงมตินะว่าจะว่ายังไงบ้าง

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรี
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาโดยพักฝ่ายค้าน

จงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูลและกฎหมาย

แล้วก็บอกว่าสร้างความมั่งคั่งในตำแหน่งหน้าที่
ปล่อยพวกพ้องทุจริตแสวงหาประโยชน์
ไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
ไม่เป็นแบบอย่างในการปราบปรามการทุจริต

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ

อีกหนึ่งปอนี้โดนข้อหาว่าข้อกล่าวหาว่า
ไม่ซื่อสัตว์สุจริตขาดธรรมภิบาลบริหารผิดพลาดอย่างร้ายแรง

รู้เห็นยินยอมไม่ยับยั้งการทุจริตนะคะ
รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐที่ถูกยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย ค่ะ
มีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ข้อกล่าวหาของภาคฝ่ายค้านที่เขาแจ้งเอาไว้

บอกว่าบริหารราชการล้มเหลวบกพร่องอย่างร้ายแรง
ละเลยให้เกิดอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ใช้อำนาจเอื้อประโยชน์จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูล
ประพฤติเสื่อมเสียทางศิลธรรม
ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ
ทางฝ่ายค้านเขาจะมีการอภิปราย
ประเด็นเรื่องของการไม่ซื่อสัตว์สุจริต

ปล่อยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์

จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูล
ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม

พลังประชารัฐนี่มีรายชื่อติดหลายคนนะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่น

กล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตว์สุจริต

ใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูล

และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม

ทีนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวิรากูลค่ะ
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

แต่หลักเรื่องของการไม่ซื่อสัตว์สุจริต

ความไม่ซื่อสัตว์สุจริตเนี่ยค่ะ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ครับ
ไร้สำนึกนักการเมืองที่ดีทำลายระบบการเมือง
รู้เห็นเป็นใจใช้เงินและผลประโยชน์เพื่อดึงสอสอ
ใช้งบประมาณเกินความจำเป็นไม่เกิดประโยชน์
เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องบริวารแสวงหาประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ค่ะ
อ่าท่านต้องดูหัวข้อหลักเหล่านี้เอาไว้นะ ค่ะ
แล้วไปฟังเนื้อหาในการอภิปรายของฝ่ายค้านว่าเขามีหลักฐานตรงไหนยังไง
ใช่ภูมิใจไทยนี่เลขาธิการพักภูมิใจไทย
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ฝ่ายค้านบอกไม่ติดได้อย่างไรนี่ต้องมาอยู่แล้วนะฮะ
ข้อกล่าวหาที่พักฝ่ายค้านแจ้งเอาไว้บอกว่าไม่ซื่อสัตว์สุจริต
นะแล้วก็มีการแสวงหาประโยชน์นะทำให้ประเทศสูญเสียงบประมาณมหาศาล
แทรกแซงเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องและพักการเมืองที่ตนสังกัด
ไม่ดูแลให้เกิดการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมมีผลประโยชน์ทับซ้อน
และเหมือนเดิมฮะเหมือนกับทุกทุกคนในครั้งนี้จงใจนี่ไม่อ่า
แล้วก็ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูคุณจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ
เห็นไหมคะหลักก็จะเหมือนกันเรื่องของความไม่ซื่อสัตว์สุจริตนะคะ
พฤติกรรมช่อฉนรู้เห็นเป็นใจให้ทุจริตใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์ปล่อยให้ราคาสินค้าสูงขึ้น
กระทบกับประชาชนทุกหย่อมย่าจงใจปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะ

พรรคประชาธิปัตย์นะครับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกหนึ่งท่านนะครับ
คุณจุติไกรฤกษ์นี่ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พรรคฝ่ายค้านกล่าวหาว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตไร้ความรู้ความสามารถปล่อยให้ประชาชน
ไร้ที่อยู่อาศัยและค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพแสวงหาประโยชน์เพื่อตัวเองและพวกพ้อง
ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนตกต่ำ

คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ครับ
ทางฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายในประเด็นเรื่องของการไร้ความรู้ความสามารถ ทุจริตต่อหน้าที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตจงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ อืมครับ
ไม่ตรวจสอบยับยั้งและป้องกันการทุจริต
ทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงค่ะ
นี่คือทั้งหมดสิบเอ็ดท่านที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตามประเด็นต่างเหล่านี้ล่ะค่ะ
วันอังคารถึงวันศุกร์นี้ ใช่ค่ะ
และวันเสาร์ลงมติ
ใช่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีนะคะ
เราเกาะติดแน่เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้

เดี๋ยวเราจะลองเช็คเสียงนิดนึง
คนนะครับมีสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนนะฮะ
และฝ่ายรัฐบาลในขณะนี้นะฮะ ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทหารสองเท่ากับว่าถ้าจะได้เสียงไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
ต้องมีสองร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าขึ้น รัฐบาลณขณะนี้รวมพรรคร่วมทั้งหมด
ท่านดูสีเขียวนะฮะ มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบห้าคน เกินสองร้อยสามสิบแปด ค่ะ ใช่
พักฝ่ายค้านตอนนี้รวมทั้งหมดมีกันอยู่สองร้อยแปดคน
ถ้าจะไม่ไว้วางใจใครให้ประสบความสำเร็จเนี่ย
ต้องมีฝั่งรัฐบาลที่เขาฟังแล้วแบบอุ้ยโอ้โหหลักฐานแน่นข้อมูลชัดใช่แน่
เพราะคนก็จะกังวลใจพักเล็กในส่วนของพักร่วมรัฐบาล
กังวลใจว่าเอ๊ะจะงูเห่าหรือเปล่าหรือจะอย่างไรหรือเปล่า
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าไม่น่ากังวลใจเลยเพราะว่าเขาก็ได้ใจรัฐบาลไปแล้วนี่
เรื่องของสอสอบัญชีรายชื่อหารห้าร้อยหารห้าร้อยมันเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคเล็ก

บางคนบอกว่าที่ผ่านมาลงมติกันแต่ละครั้งเนี่ยมีแต่ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยไปโหวตให้รัฐบาลด้วยซ้ำ

แต่คราวนี้มีตัวแปรอย่างนี้ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
พักรัฐบาลณขณะนี้เนี่ยโอเคมีเสียงเท่านี้นะ
อาจจะดูจากสองร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ไ ปสองร้อยสี่สิบห้าเอออีกไม่เท่าไหร่นะ ค่ะ

จากพรรคพลังประชารัฐแยกมาตั้งพรรคใหม่ใช่ไหม ใช่

วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า

เอาสมมุติตอนลงมติให้บิ๊กป้อม

พักเล็กแปดเสียงเนี่ย
คุณเข็มมาสอนบอกยังไงเขาคงอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ

แต่ถ้าบิ๊กตูและรัฐมนตรีท่านอื่น
พรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัฐบอกผม
ให้ผมโหวตตามฝ่ายค้าน ผมลากมานี่เลยนะ ขาดเสียงของเศรษฐกิจไทยไป เสียงก็ ก็ยังสบายสบายหรือเปล่าพี่อุ๋ย

ผมขอขอเอาพักเล็กแปดพักคืนไปนะ กลับมา

เสียงของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล
มีอยู่เท่านี้เสียงกึ่งหนึ่งของสภาณปัจจุบัน
มีสอสอรวมอยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ย
ต้องสองร้อยสามสิบแปดขึ้น

ถ้าเกิดย้อนไปดูสามครั้งก่อนหน้านี้

รัฐบาลก็ผ่านแบบก็สบายแหละ
แต่ในแต่ละครั้งมันก็จะมีอะไรสะท้อน

แล้วคนอื่นจะน้อยใจไหมหรืออะไรยังไง

งามรองนายกรัฐมนตรีท่านเชี่ยวชาญกฎหมาย

แต่เขาบอกไม่ได้ติวก็แค่แนะนำแนะแนวอะไรแบบนี้เตรียมความพร้อม
ครับไปดูบรรยากาศหน่อยไหม
ว่าได้มีการหารือกับพักร่วมรัฐบาล
แล้วหารือกับพลเอกประวิทย์ในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
เลขาธิการพักและคอรมอให้ทุกคนเตรียมข้อมูล
เชื่อมั่นว่าทุกคนที่ถูก อภิปราย สามารถ ชี้แจงได้ในทุก ประเด็นในเรื่องของการอภิปรายผมก็ได้หารือกับทุก พรรคการเมือง
ที่มีความ สำคัญ ตาม ข้อเท็จ จริงพรรคร่วม รัฐบาล รวมทั้งห้าพรรค
ประเด็น พรรคเล็ก นักข่าวก็ ถามค่ะพี่อุ๋ยว่า เลขาพรรค แล้วก็
ท่านนายกรัฐมนตรีกังวลไหมเรื่องพักเล็กเนี่ย
ท่านนายกบอกว่าก็เคยบอกแล้วไง
ว่าทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์
ส่วนตัวก็มั่นใจว่ายังไงยังไงก็น่าจะอภิปรายกันได้ผ่านฉลุย
ท่านนายกค่อนข้างมั่นใจนะคะ ลองฟังเสียงดูค่ะครับ
ผมทำงานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของผม
ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็ ก็ทำงานมาอย่างนั้น
เพราะทุกคนเป้าหมายก็คือประชาชนและประเทศชาติ

เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็รับได้ทุกเรื่องนะครับ
ผมมั่นใจกับท่านมาตลอดชีวิตที่ผมผ่านมานะ
ต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับ
เรื่องใดที่เป็นปัญหาก็มาหารือกันหาทางแก้ไขร่วมกันนะครับ
ผมไม่มีปัญหาอะไรกับท่านท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรกับผมนะ
ก็พูดไปแล้วไง ก็พูดในที่เป็นประโยชน์
พูดในที่เป็นข้อเท็จจริงพูดในเรื่องที่ไม่บิดเบือน
พูดในเรื่องที่ไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับการบริหารการแผ่นดิน
และไม่มีความเสียหายกับประเทศชาตินะในส่วนของ เพื่อไม่
เพื่อจะได้ไม่มีผลกันในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ต่างทั้งหมดต้องระมัดระวังอย่างที่สุดในการอภิปรายในครั้งนี้
และนี่บรรยากาศที่ที่ประชุมครมวันนี้นะฮะ

มีการสังเกตท่าทางการให้กำลังใจกันด้วยพี่อุ๋ยค่ะ

แต่วันนี้ต้องมาส่งบิ๊กป้อมหน่อย
เห็นบอกมีภาพตอนยกมือสัมผัสไหล่กันด้วยเหรอ

ท่านรองค่ะขอขอเรื่องผู้กองหน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องดูมุมนี้นะฮะนี่ครับ

ก่อนที่พลเอกประวิทย์จะเดินทางไปขึ้นรถ
ก่อนที่บิ๊กตู่จะให้สัมภาษณ์นักข่าว
นี่นี่จังหวะนี้ค่ะ ตรงนี้นะฮะ

แหมพี่อุ๋ยพากเสียงให้เลย
ให้กำลังใจกันนักข่าวบอกแบบนี้
แล้วก็นี่บิ๊กตูก็หันไปที่โพเดียม
บิ๊กป้อมก็มาขึ้นรถนะครับ
พลเอกประวิทย์ บอกถึงการได้พูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
อดีตลูกพัก พลังประชารัฐนะครับ
ตอนนี้ไปเป็นหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทยแล้ว
บอกว่าเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยนะได้คุยกัน
ตัวเขาเองนะแล้วก็ไม่ตอบว่าเป็นห่วง
ไม่วางใจหรือไม่ หรือว่าแกนนำพักเล็กที่เข้าพบ
ที่มูลที่ป่ารอยต่อเนี่ยเมื่อวานนี้จะเป็นยังไงเนี่ย

ท่านรองค่ะขอขอเรื่องผู้กองหน่อยค่ะ
เมื่อวานได้คุยกับร้อยผู้กองเราเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ

ท่านพลเอกอนุพงศ์คะท่านเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าคราวนี้เหมือนฝ่ายค้านก็
ให้ความสบายใจในเรื่องเสียงยังคะ อืมคือ
จริงแล้วร้อยเอกธรรมนัฐให้สัมภาษณ์ไว้อย่างละเอียดมากเลยนะพี่อุ๋ย
บอกว่าได้ไปหารือไปคุยกับท่านพลเอกประวิทย์ แล้วเหมือนท่านขอเลยว่าให้โหวตครับ ขอเลยเหรอ
ใช่ ร้อยเอกธรรมนัสใช้คำนี้จริงๆท่านก็ขอว่าให้โหวตให้ทางรัฐบาลได้ไหม ขอเลยเหรอ

แต่ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าเป็นฝ่ายค้านแล้ว ก็จะโหวตเป็นในส่วนของฝ่ายค้านนั่นแหละอืม ครับ
ก็ไม่ได้อภิปรายเพราะว่าทางฝ่ายค้านเขาจัดขุนพลไว้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ก็ได้โหวตแน่ก็จะโหวตไปทางนู้นแหละแต่ก็ยกเว้นบิ๊กป้อมคนเดียว
ท่านเดียวเพราะว่าชื่นชมการทำงานราชการของท่านแล้วก็ยังไม่พบว่าท่านทำอะไรที่มันทุจริต
บอกว่าไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์แน่นแฟนแนบแน่นอะไรอย่างนั้น

มันไม่ได้มีหลักฐานว่าท่านทุจริตอะไรประมาณอย่างนั้น ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะในส่วนของพักเพื่อไทยค่ะมาดูความพร้อมกันหน่อยนะคะ
ขุนพลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ในส่วนของพักเพื่อไทยเนี่ยเขาก็จัดสรรอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าพักเศรษฐกิจไทยถึงแม้ว่าจะมาร่วมกับฝ่ายค้านแล้ว
ไม่ได้จัดวางเอาไว้ให้มีการอภิปรายนะคะ
รัฐบาลได้เวลา สิบแปด ชั่วโมง
รวมประธานรวมครมฝ่ายค้านได้เวลาเต็มที่เลย สี่สิบห้า ชั่วโมง

เวลาทั้งหมดนี้ค่ะพักร่วมรัฐบาลได้จัดสรรให้กับฝ่ายค้านตามความเหมาะสม
ก็ไม่ได้มีการต่อรองขอเวลาอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อไทยจะมีผู้อภิปราย ยี่สิบเจ็ด คนก้าวไกล สิบสี่
ประชาชาติสาม เสรีรวมไทยสอง เพื่อชาติสอง พลังปวงชนไทยหนึ่ง
ฝ่ายค้านอิสระก็คือสสเต้สสเต้มงคลกิจอีกหนึ่งคนนะคะ
วันแรกก็จัดหนักกับรัฐมนตรีพักภูมิใจไทยคุณอนุทิน

กลุ่มที่สองเนี่ยค่ะก็จะคุณนิพนธ์คุณสันติพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์นี่นะคะ
ก็คาดว่าจะอภิปรายพลเอกประยุทธ์คือช่วงค่ำของวันที่สองในการอภิปราย

ใช่คาดว่าจะเป็นช่วงค่ำวันพุธที่ยี่สิบกรกฎาคม
และฝ่ายค้านจะให้เวลาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์เยอะมาก

หนักจัดเต็มสามสิบชั่วโมง อุ้ย

ก็ ฝ่ายค้านเขาบอกว่าก็ข้อกล่าวหามันเยอะ
แล้วจะต้องเอาข้อมูลมาอภิปรายไง
ข้อมูลมันต้องเยอะมันต้องชัด อืม
ของพรรคร่วมหกพรรค ได้มีการร่วมทำงานกันมาหลายเดือน
แล้วก็จนในที่สุดก็วันนี้ถือว่ามีความพร้อมอย่างสมบูรณ์
ด้วยการจัดเนื้อหาจัดบุคคลแบ่งเวลาลงตัว
นายกรัฐมนตรีคนเดียวจะใช้เวลาประมาณสามสิบชั่วโมง
แล้วที่เหลือก็จะเป็น รัฐมนตรีแต่ละท่าน
เราได้เตรียมความพร้อมเตรียมข้อมูลเตรียมหลักฐาน
ที่จะบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชน
ผ่านท่านประธานสภาไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แฉถึงพฤติการพฤติกรรม
โดยเฉพาะนะครับความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว
ที่กระทำต่อประเทศชาติบ้านเมืองกับพี่น้องประชาชน
พฤติการพฤติกรรมที่ส่อทุจริตเอื้อประโยชน์นะครับ
ใช้งบประมาณแผ่นดิน ใช้ภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ไปแสวงหาผลประโยชน์โดยเฉพาะผลประโยชน์ทางการเมือง
เราจะไม่ให้ทำพี่น้องผิดหวัง
อ่า ล่าสุดนะฮะพรรคฝ่ายค้านน้องใหม่
อย่างพักเศรษฐกิจไทย ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ายืนยัน
ยืนยันว่าขอปฏิเสธข้อเสนอของบิ๊กป้อม
ที่ขอให้ช่วยยกมือสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

โดยบอกว่าสถานะของพรรคเศรษฐกิจไทยวันนี้คือ
พักฝ่ายค้านไม่ใช่พักร่วมรัฐบาลอีกต่อไป
ดังนั้นจะโหวตตามมติของพักฝ่ายค้าน

เพราะยังไม่เห็นข้อบกพร่องหรือการทุจริตอะไร
ทุกคนในพักเศรษฐกิจไทยก็จะโหวตไปในทิศทางเดียวกันหมด

พรุ่งนี้เริ่มวันแรกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็เลยอุ่นเครื่องโหมโรงให้ก่อนเลย

แล้วคุณผู้ชมก็ติดตามไทยรัฐ ทีวีของเรานะคะ คุณผู้ชมครับครับ